คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องเศร้าในวงการบันเทิงวงการตลกกันหน่อย
เราสูญเสียคุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มไปนะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เป็นโรคไตแต่ล่าสุดอาการซุดลง
คุณหมอก็เลยเชิญญาติไปแล้วบอกให้ทำใจแล้วล่าสุดนั้นก็จากไปอย่างสงบนะครับ
โดยคุณเฮงลูกชายได้เปิดเผยว่าก่อนที่คุณโป๊งเหน่งคือคุณพ่อจะจากไปเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีอาการป่วยด้วยโรคไตนะฮะก็ไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่
แล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนคุณหมอแจ้งว่าให้ญาติทำใจบ้างนะครับ
แล้วก็รอดูอาการก่อนก่อนที่ช่วงประมาณสักสี่ทุ่มกว่าของคืนวันที่สิบ
คุณโป๊งเหน่งเชิญยิ้มได้จากไปอย่างสงบด้วยวัยห้าสิบเก้าปีครับ
คุณเฮงเปิดเผยด้วยว่าคุณพ่อรักคุณแม่มาก
ช่วงก่อนคุณพ่อจากไปเหมือนจะรอคุณแม่
หลังจากคุณแม่มาถึงคุณพ่อลืมตามามองคุณแม่
เหมือนต้องการจะพูดคุยอะไรบางอย่างผ่านทางสายตา

หลังจากคุณแม่กลับไปคุณพ่อก็จากไปอย่างสงบครับนะฮะ

ด้านคนในวงการบันเทิงพอทราบข่าวก็แห่ไว้อะไรด้วยกัน
รวมทั้งลูกสาวของคุณโป๊งเหน่งครับ
ที่ระบุว่าจะให้พิมพ์ความรู้สึกที่มีออกมาก็คงไม่หมด

คนที่รักมากจากไปหลับให้สบายนะคะ
คนเก่งของหนูไม่ทรมานแล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้ว
หนูรักพ่อนะรักที่สุดในโลก
ดีใจที่สุดที่เกิดมาเป็นลูกพ่อ
หลังจากนั้นก็มีลูกออกมาเขียนข้อความมากมาย

คุณโน๊ตจูเนียเป็นลูกชายของคุณโน๊ตเชิญยิ้ม

คุณจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มก็เขียนข้อความไว้อะไร

คุณโตเตเชิญยิ้มก็เขียนข้อความไว้อะไร

หลับให้สบายนะพี่โป๊งเหน่งเชิญยิ้ม
สำหรับพิธีการรดน้ำศพนะคุณผู้ชมครับ

ในเวลาสิบห้านาฬิกาที่วัดช้างใหญ่

จังหวัดพระนครศรีอายุทยานะครับ

เราก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณโป๊งเหน่ง